สำหรับเรื่องคดีของแตงโมที่มีการแถลงสรุปคดีไปเมื่อวันก่อนเนี่ยนะคะ
กระแสมันก็ออกมาเยอะหลังจากที่ตำรวจแถลงเนี่ยเอาตรงหลายฝ่ายก็ไม่เชื่อ
ถึงแม้ว่าตำรวจเนี่ยจะออกมาแก้ต่างว่าเนี่ยการทำงานเนี่ยนะก็ยึดหลักเรื่องของเอ่อการทำงานตามหลักการ
แล้วก็ไม่ได้หวั่นด้วยว่าคนจะเชื่อหรือว่าไม่เชื่อ
อาจารย์อยู่กับเราแล้ว สวัสดีค่ะอาจารย์สุภาพคะ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณกอล์ฟครับ
ท่านผู้ชมครับสวัสดีครับหลังตำรวจดาหน้าตั้งโต๊ะแถลงข่าวเรื่องของแตงโม
เราคาดว่าเออหลังจากนี้ข่าวของแตงโมจะค่อยๆเบาลงและจะค่อยๆจางหายไป
ที่ไหนได้ครับ อุณหภูมิข่าวนี้ยังร้อนต่อในหลายแง่มุม
มุมของการฟ้องร้อง นุ่งนังนัวเนียเลยครับ
ปิดคดีแตงโมดราม่าบานชาวเน็ตฟ้องกันเละ
ข่าวที่สองทนายเดชาฟ้องด่าพวกหิวแสง
แต๊งศรีสุวรรณโดนด้วย
ข่าวที่สามรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง แจ้งความทนายตั้ม
ในขณะที่นายทนายตั้มก็ตอบกลับตำรวจ
แล้วคงจะมีคู่อื่นๆตามมาอีก นี่คือสภาพของความอินุงตุงนัง
แต่มุมของประชาชน
ประชาชนก็ยังไม่หายแคลงใจ ยังไม่หายสงสัย
และไม่มีท่าทีว่าจะหยุดแคลงใจ
ยังออกมาเป็นชุดเลยครับ
ผบตรบอกไม่เชื่อก็ไม่เชื่อ
แต่ตำรวจยึดหลักทำตามหลักการ
แต่ที่งงก็คือหัวข่าวที่บอกว่า
ตำรวจอุบไว้หลักฐานฉี่ก่อนตกเรือ ในสำนวนคดี
งงงก็เพราะว่า จุดนี้ประเด็นนี้คือจุดสำคัญที่สุดของเรื่องราวทั้งหมด
ที่จะทำให้คนเชื่อหรือคนไม่เชื่อ
ยิ่งมีรายงานว่าตำรวจไม่เปิดเผยเพราะเป็นความลับทางคดี
และเพื่อให้เกียรติกับคนตาย

เรื่องนี้เนี่ยเราจะคุยกับอดีตนายตำรวจท่านหนึ่ง

ท่านเป็นเลขาธิการสถาบันเพื่อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม
พันตำรวจเอกวิรุธสิริสวัสดิบุตร
ท่านอยู่ในสายแล้วฮะสวัสดีครับท่านท่านรองครับ
สวัสดีครับอาจารย์สุภาพครับสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับเชิญครับ
ครับวันก่อนท่านบอกว่าการแถลงข่าวคราวนี้มันแปลก
เอาอย่างนี้ก่อนในฐานะตำรวจเก่าเนี่ยท่านคิดว่ามันแปลกตรงไหน
มันแปลกก็คือฟังแล้วมันไม่กระจ่างนะฮะ

ไปดูคลิปนั่นก็ยี่สิบกว่านาทีเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วมั้งครับ

กระทำประมาทอย่างไรที่ไปแจ้งข้อหากับคนทั้งสามก็คือปโรเบิร์ตแล้วก็แซน
กระทำประมาทอย่างไรและเป็นเหตุให้น้องแตงโมเขาตกน้ำ
ทำไมไม่ชี้แจงครับ ไม่ใช่แค่บอกว่าประมาทประมาทอย่างเดียว
แต่ต้องบอกว่าประมาทยังไงด้วยถูกไหม ประมาทอย่างไร
กระทำอย่างไรไม่ใช่ประมาทอย่างไรกระทำอย่างไร
เออกระทำยังไงฮะที่เป็นเหตุให้แตงโมเนี่ย
กระทำอย่างไรในลักษณะของการปราศจากความระมัดระวังนะฮะ
ครับและเป็นเหตุให้แตงโมเนี่ยเขาตกเรือไป
ถ้าชี้แจงอันนี้ได้มันก็จะปิดทุกเรื่องใช่ไหมฮะ
ไม่ว่าจะเป็นไปฆ่าบนบกอะไรมีแหคลุม เออ
เอาขวดฟาดขวดตี แล้วเขาบอกว่าเป็นความลับ
ตอนนั้นมานั่งแถลงหาสวรรค์วิมารอะไรผมก็ไม่เข้าใจเออ
คือคล้ายกับว่า มุมนี้ตรงนี้แถลงไม่ได้
หนึ่งเป็นความลับสองกลัว ว่าคู่ต่อสู้จะเอาไปอืมอืม
เป็นอะไรล่ะเป็นข้อมูลในการต่อสู้ในชั้นศาล
มันฟังได้ไหม อ๋อได้หรอกครับมาขณะนี้แจ้งข้อหาแล้วเนี่ยนะฮะ
เมื่อแจ้งข้อหาแล้วจริงมันไม่มีอะไรเป็นความลับนะครับ
ประเทศเรานี่ยังมั่วยังมึนอยู่ไอ้เรื่องความลับการสอบสวนนะฮะ
นะฮะมันไม่ใช่ความลับราชการนะครับ
ถ้าความต้องการคุณมาเปิดเผยกันอยู่ได้ไงให้ทนงทนายมา
ชี้แจงให้ให้ดูคนเดียวได้ยังไง
ความลับก็ให้ใครดูไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ความลับอยู่แล้ว
ครับ ประเด็นสำคัญคือ อย่าแถลงว่าประมาทอย่างเดียว
แต่ต้องแถลงว่าทำยังไงด้วยถูกไหม
เขาแถลงโทษฮะเขาแถลงว่าแจ้งข้อหาเฉยเฉยอืม
แต่คนอยากรู้ว่าไอ้ที่แจ้งข้อหาประมาทเนี่ยนะฮะ
ปกระทำอย่างไรโรเบิร์ตกระทำอย่างไร
แซนกระทำอย่างไรที่เป็นเหตุให้แตงโมตกน้ำ
ถ้าชี้แจงตรงนี้ได้ชัดเจนนะฮะประเด็นอื่นมันหายหมดครับ
ผู้คนหายสงสัยกลับบ้านหมดนะฮะ เออเออเออเออ
คือก่อนหน้านี้เคยมีข่าวว่าอ๋อใครอะ
โรเบิร์ตที่ไปขับเรือแทนเนี่ยไม่ชำนาญ ทำให้เรือกระตุก
แล้วแตงโมพลัดตกลงไปเนี่ยอันนี้อันนี้พอไหม
ที่จะอยู่ในสำนวน ก็เขาก็ไม่ได้ชี้แจงแบบนี้นะฮะ
ผมก็ไม่รู้ว่าจะอยู่แบบไหนพวกเราเนี่ยก็เป็นคนที่เราไม่ได้เห็นนะฮะ
ตำรวจนี่ไม่ได้ว่าเก่งเกิงอะไรกว่าเราเขาเห็นเขาถือเอกสาร
ถือข้อมูลต่างอยู่ก็แอคเดินแอคไปแอคมาอยู่อย่างนั้นแหละ
นะครับประชาชนก็เดาเอาก็นะฮะ
ถ้าคุณทำอะไรให้มันถูกต้องคืออาจารย์สุภาพต้องเข้าใจว่า
ประเทศเราเนี่ยประชาชนเขาไม่เชื่อถือตำรวจนะฮะไม่เชื่อถือโดยเพราะการสอบสวนเนี่ย
อืม นะฮะมันเป็นทุนเดิมอยู่แล้วและคดีนี้ก็มีความไม่เชื่อถือความผิดปกติในหลายเรื่อง
ประเด็นการเอาศพมาตรวจเองแทนที่จะเข้าระบบเข้าไปตรวจที่นิติเวชธรรมศาสตร์
อย่างนี้เป็นต้นประชาชนเขาก็ตามสงสัยสงสัยนะฮะตั้งแต่แรกแล้วคุณก็เพิ่งมาพลิกตัว
แล้วก็มาสุดท้ายเนี่ยวันที่ยี่สิบหกที่คนก็เฝ้ารอว่าเออมันจะกระจ่างยังไง
มันก็เป็นการชี้แจงที่เหมือนก็ไม่มีการชี้แจง ถึงใครจะนั่งฟังไอ้กราฟงกราฟิกเนี่ย
มันเป็นจินตนาการคนเขียนคนวาด ฮะ เพราะจริงๆแล้วส่วนหนึ่งเราก็รู้มาจากคลิป
ดูจากทีวีดูจากข่าว ทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ยดูมาแล้ว เพียงแต่ว่า ครับ
เขามาเรียงลำดับให้เราได้เห็นชัดขึ้นเรียงลำดับ เหตุการณ์วันนั้นเวลานั้นเวลานั้นเท่านั้นเองครับ
แต่อย่างอื่นเนี่ยเราดูกันมาหมดแล้ว ครับ ทีนี้ มันก็ไม่ชัดอยู่ดีไม่ใช่เหรอฮะคลิป
ที่ว่าตกท้ายเลยมันก็ยังใครพูดได้ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าตกแบบตกอืม
ก็มันเป็นแสงแสงใช่ไหมฮะ แล้วก็มีของบางคนก็เปิดมาก็อ้าวเป็นอีกคลิปหนึ่งในเวลาเดียวกัน ครับ
ผมก็ยังงงอยู่นะอะไรจริงอะไรปลอม ถูกไหมครับ
การชี้แจงเนี่ยไอ้ที่ประชาชนเขาอยากรู้ก็ไม่ได้ชี้แจง มาหลอกให้เสียเวลาคนคนผู้สื่อข่าวเยอะแยะมากมาย ก็มาฟังการเรียงลำดับการสอบสวนอะไรต่างๆคุณพูดคุณชี้แจงอย่างเดียวแหละ
ว่าสามคนที่แจ้งข้อหาเนี่ยประมาทอย่างไร
เพราะคุณแจ้งข้อหาเขาเนี่ยคุณต้องมีหลักฐานชัดเจนแล้ว

ถ้าไม่ชัดแล้วเป็นอย่างนี้เนี่ย
โอกาสที่ เวลาอายการส่งฟ้องศาล
โอกาสที่เขาบอกว่าจะหลุดเนี่ย มีมากใช่ไหมครับ
ถ้าพยากฐานเป็นแบบนี้นะครับหลุด เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
คืออย่างนี้ครับคุณแตงโมมันขัดกันไปหมดนะฮะ
ถ้าคุณแตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือจริงนะฮะ
ที่เขาบอกว่าเปิดเผยไม่ดงไม่ได้นะ
มีภาพนะฮะมีคุณแซนเป็นพยานบุคคล
แล้วก็มีเส้นผมก็ไม่กล้าพูดถึงนะฮะ
เช่นผมไปเจอคนที่สี่ของการตรวจเนี่ย
ก็แสดงว่าคุณแตงโมไปอยู่ตรงท้ายเรือจะปัสสาวะหรือไม่ปัสสาวะก็อีกประเด็นนึงนะฮะ ครับ
แล้วถามว่าถ้าคุณตังโมไปปัสสาวะตรงนั้นเองเนี่ย
สองคนเนี่ยปกับโรเบิร์ตถือว่ากระทำประมาทอย่างไร
หลุดนะครับถ้าคุณแตงโมปัสสาวะเองเนี่ยเขาหลุดแน่นอนนะครับ ครับ
พบตรเขากระทำอย่างไร พบตรบอกเมื่อวาน
คล้ายกับว่าจนใจแล้วไม่เชื่อก็ไม่เชื่อ ไม่รู้จะทำยังไง
แต่ตำรวจเนี่ยทำตามหลักการทุกอย่างแล้ว ใช่ไหม
จริงหรือเปล่าผมว่ามันไม่จริงนะฮะ
จริงเนี่ยเรื่องนี้นะฮะตั้งแต่ยังไม่พบศพเนี่ย
ก็ไปแจ้งข้อหาแล้วอันนี้ก็ก็มั่วนะ อ่า จริงจริงเนี่ย
เมื่อพบศพแล้วก็ต้องทำสำนวนชนะสูตรพลิกศพก่อนนะฮะ
เพื่อให้ทราบเหตุที่ตายและพฤติการที่ตาย
ว่ามีใครกระทำไหมหรือแตงโมตกเอง
แล้วก็แล้วแต่นี่ถามว่ามันเป็นไปตามหลักการไหม
มันไม่ได้เป็นมันมั่วแม้กระทั่งวิธีปฏิบัติอะไร
เรื่องการตรวจทรงตรวจสอบมันไม่ได้เป็นไปตามหลัก
แล้วก็การกระทำแรกเห็นไหมฮะก็ไม่ชี้แจงอะไรเลย
อะไรความลับในสำนวนความลับในสำนวน
ถ้าความเป็นความลับราชการเป็นความลับสง
เป็นความราชการจริงคุณเอามาเปิดเผย

คือจุดที่เขาบอกว่าเป็นอุบไว้เป็นความลับ
คือจุดสำคัญซิด้วยคือจุดที่ว่าแตงโมตกยังไง
จุดที่ว่าไปฉี่จริงหรือเปล่า
อย่าง อื่นแถลง ได้หมด แต่พอมาถึงจุดนี้ไม่เคลียร์ ก็ไม่ต้องมาแถลงนะครับ

อันนั้นไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะฮะอาจารย์สุภาพครับประเด็นสำคัญต้องที่ชี้แจงก็คือว่า
สามคนนี้กระทำประมาทอย่างไร

เป็นเหตุให้คุณแตงโมเนี่ยตกเรือไปจนถึงแก่ความตาย
อันนี้ต้องมีในสำนวนเลยใช่ไหมครับ
ต้องมีนะฮะผมก็ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า
ก็มีนักข่าวคนหนึ่งถามเรื่องนี้ก็บอกว่าชี้แจงไม่ได้
อ้าวก้าวล่วงอะไรเอกสารอยู่กับคุณ
ข้อเท็จจริงข้อมูลอยู่กับคุณ งั้นก็บอกว่าไม่ต้องชี้แจงจะไม่ต้องมานั่งเสียเวลาให้คนเขามานั่งฟัง จริงไหมฮะอาจารย์สุภาพว่าถ้า ชี้แจงประเด็นสามคนนี้กระทำอย่างไรอะคนนี้หนึ่งที่สองที่สามเนี่ยกระทำอย่างไรเนี่ยอ่าฮะอืม ครับ
แล้วมีหลักฐานประกอบชัดเจนมันก็ตัดทุกเรื่องไปหมดเลยถูกไหมครับ
ถ้าระบุไม่ได้ว่ากระทำยังไงเนี่ยหลุด ถูกไหม
หลุดนะฮะก็เวลาสารนะฮะพิพากษาก็ต้องพิพากษาจากหลักกฎหมายเนี่ยแหละครับ
ก็สิ้นสงสัยว่าเขากระทำอย่างไร เรื่องของการไม่มีอนุญาตขับเรือ
เท่าที่ผมจับเสียงนะฮะผู้รับผิดชอบการสอบสวน

การไม่มีใบอนุญาตขับเรือไม่ได้เป็นพฤติการของความประมาทนะฮะ

การประมาทเป็นเรื่องของการกระทำ
การไม่มีใบขับเรือก็เป็นเรื่องเหมือนคนขับรถไม่มีใบอนุญาตขับขี่นะฮะ
แล้วก็ไปชนกับอีกคนนึงฝ่าฝืนกฎจราจรมาชนกัน

คนฝ่าฝืนกฎนั้นประมาทถูกไหมฮะ
เรื่องนี้ก็มีคำพิพากษาดีกาอยู่ใช่
ถ้าอ้างเหตุว่าประมาทคือขับเรือแล้วกระตุกกระชากทำให้แตงโม ตก อืม
มันจะขับพร้อมกันยังไงทีเดียวสามคนถูกไหมครับ
ก็นั่นน่ะสิฮะมันก็ต้องคนขับคนเดียวสิ

ถ้าสมมุติ มีใครสักคนหนึ่งอย่างที่มีข่าวบอกโรเบิร์ตไม่เคยขับเรืออ่าไม่พูด
แต่ขอ ลองขับดูแล้วอีกสอง คนเนี่ย เขาเขาจะ ถือพวงมาลัยพร้อมกันทั้งทั้งสามคนเหรอ อ่า อ่า อ่า

ไปดำเนินคดีไอ้คนนั่งหรือไอ้คนที่เพิ่งลุกออกไปไม่ได้ขับได้ไง
ครับ ครับเอาละ สรุปเรื่องนี้ท่านคิดว่าจะยังไงต่อฮะ
ก็เป็นเรื่องที่มีเงื่อนงำต้องดูอายการนะครับ
ผมก็ไม่ทราบอายการเนี่ยเขาจะคิดยังไงนะฮะ
ประเทศเราก็มีปัญหากับอายการนะฮะ
เพราะอายการก็จะพูดตรงก็ส่วนใหญ่ก็จะไหลตามตำรวจเกรงใจตำรวจนะครับ
พอฟ้องก็ฟ้องไปแล้วไปว่ากันข้างหน้า นะฮะ
ถ้าเป็นประเทศที่เจริญเนี่ยอายการเขาเห็นที่เกิดเหตุหมดฮะ
การประเทศไทยเรือยังไม่เห็นเลยแม่น้ำยังเห็นหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบ ครับ
ถ้าเราดูใน หนังเนี่ย ดูในหนังเนี่ยอัยการไปตามเรื่องเองไปไปหาต้นตอ ไป จ้าง บีทีวี
ใช่ครับพยงพยานก็ได้คุยนะฮะได้สัมผัสนู่นนี่ของจริง
เรือนี่ไอ้ครีบเรือฟินเรือใบพัดเรือไอ้กลางยังไม่เห็นนะ
ที่ขาคุณแตงโมเนี่ยไปคล่อมอยู่ที่ใบพัดเนี่ย
ผมในทัศนะผมนะผมว่าเป็นไปไม่ได้เลย
ถ้าตกจากท้ายเรือแล้วต้องไปคล่อมแบบนั้น
คนตกก็ต้องถอยหลัง แล้วปกติทุกสิ่งที่ตกลงไปท้ายเรือนะฮะมัน

แต่เขาอธิบายเรื่องความช้าความเร็วของเรือเนี่ยมันจะเป็นปัจจัย
มีคนอธิบายว่าเรื่องเรือช้าแล้วมันจะดูดเข้า
อันนั้นมันหมายถึงเรือใกล้หยุดแล้วฮะอาจารย์
เพราะว่าพอเรือจะหยุดแล้วเนี่ยน้ำมันจะกลับนะฮะ
ไม่ใช่ช้าแบบว่าค่อยวิ่งไม่ใช่ครับ
เอาล่ะนี่คือตัวอย่างหนึ่งที่ได้รับคำอธิบายว่า

ครับ ยินดี ครับสันติภาพครับ สวัสดี ขอบคุณมากครับครับ

ขอบคุณนะคะอาจารย์นี่คอมเมนต์เข้ามาแบบรัวเลย
บอกว่าท่านวิรุธพูดนี่คือถูกใจโดนใจเต็มเลย

อายการก็จะมีการนัดให้มาฟังยี่สิบเจ็ดพฤษภาคม